ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ตำรวจเขากำลังไล่ล่ารถเก่งคันหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมขับรถหนีตำรวจทั้งดิบรถทั้งกับรถกระทันหันกลางถนน
ขับรถสวนเลนตำรวจก็ไล่ยิงเพื่อให้หยุด
สุดท้ายไปจนมุมที่ทางตันคนขับวิ่งหนีทิ้งเพื่อนเอาไว้
แล้วเพื่อนก็ถูกตำรวจจับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาเสพติดมานะครับ
นี่เป็นภาพนี่ดูนี่ฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
สักประมาณเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
บริเวณหน้าหอพักเป็ดประธานถนนสายจรรยานนท์หมู่เจ็ด
ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดชาเชิงเศร้าดูสิฮะ
เนี่ยเขาขับหนีแบบนี้นะเขาก็ขับไล่ล่ากันไปเอาดิฟต์กันไป
สวนเลนกันไปกลับรถก็มีแบบนี้นะฮะนะครับ
คือกล้องเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ตำรวจทางหลวงบางประกงเนี่ยกำลังไล่ล่ารถเก่งคันนี้
ตำรวจก็เข้าใจว่ารถเสียจะลงไปดูไปช่วยไปถามเป็นอะไรนะฮะจอดทำไมแบบนี้นะฮะ
แต่คนขับถอยหลังด้วยความเร็วแล้วก็เร่งเครื่องเดินหน้าหลบหนีครับ
ตำรวจก็อ้าวต้องสงสัยสิฮะขับรถไล่ล่ากันต่อพร้อมยิงยางเพื่อสกัดรถ
แต่ว่ารถคันนี้ยังคงขับหลบหนีไปต่อ บางจังหวะมีการดิฟรถนะแล้วก็ยังไปเกือบชนกับรถคันอื่นที่ขับมา
ที่จอดอยู่ข้างทางก็มีจนไปเจอทางตันก่อนจะพุ่งลงแอ่งน้ำบริเวณหมู่หนึ่งตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกง
คนขับเนี่ยทิ้งรถหลบหนีวิ่งเข้าป่าไปนะฮะอาศัยความมืดแต่เพื่อนนั่งมาด้วยหนีไม่ทัน
เพื่อนเอาไว้ถูกตำรวจจับสิครับทราบชื่อคือนายสิริวุฒิยิ้มเจริญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
สารภาพผมเพิ่งเสพยากันมาครับส่วนคนหนีเนี่ยคนขับที่หนีไปเนี่ยนะฮะ
เขาชื่อนายคมสรรลายประดิษฐ์อายุยี่สิบเจ็ดเท่ากันนะฮะในรถเนี่ยไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายนะ
แต่เขาเพิ่งเสพยามาแล้วตัวคนขับเองเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดียาเสพติด
คือเคยโดนจับมาแล้วสองครั้ง แต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้หนีทำไม เพราะว่าก็แค่เสพยามาด้วยกัน
เขาคือคือคนโดนจับก็พูดงงเหมือนกันคือแบบอาจจะเมายาอยู่อะนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้ต้องหาหน่อยนะฮะ
ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันครับพี่ อะใครขับอะ คนคนที่หนีไปครับ แล้วใครยิงตำรวจอะ
ไม่มีปืนเลยไม่มีใครยิงครับ ไม่มีใครยิงครับ
คุยกันดีๆก็ได้ ครับ ผมพูดพูดจริง ๆ ครับ พี่เป็นห่วงนะ ขนาดผมผมรู้ตัวนะ ผมไม่รู้นะว่ามันเล่นไม่เล่น
แต่ผมรู้ตัวว่าผมเสพผมยังบอกมันอย่าหนีเลย
เข้ามาสุดทางยัง เหรอ ก็เนี่ยแต่ผมก็ไม่เข้าใจมันหนีทำไมเนี่ย

เขาครับ เขาไปรับผมมาจากบ้านบอกมารับแฟนเขาเป็นเพื่อน

คือไอ้คนโดนจับเพื่อนเนี่ยยอมรับเขาเสพมาจริง
แต่ไอ้คนที่หนีเพื่อนไม่รู้ว่าเสพหรือเปล่า
แต่รู้ว่าเพื่อนมีคดีเรื่องของยาเสพติดเคยโดนจับมาก่อนหน้านี้
กลัวแหละไม่อยากโดนตำรวจจับอะหนีได้ก็หนี
เพื่อนก็บอกจะหนีทำไมผมก็งงเหมือนกันไม่รู้หนีทำไมเออ

พอหนีมามันเลยกลายเป็นคดีมันหนักมากขึ้นไง
ก็โดนจับกันแบบนี้รถก็พังก็โดนยิงไปด้วย
จากนั้นตำรวจก็นำตัวนายสิริวุฒิไปดำเนินคดีข้อหายาเสพติด
ที่โรงพักบางประกงส่วนคนขับนายคมสรร
ตำรวจปิดล้อมสองชั่วโมงก็ไม่เจอก็เลยยกเลิกการค้นหา
แล้วก็จะมีการออกหมายจับนายคมสรรซึ่งเป็นคนขับต่อไปนะครับ